เพราะว่าได้ยินแววมาว่า

เขาชื่นชอบหมูสะเต๊ะร้านนี้

เดี๋ยวพาไปรู้จักกับเขาเลยดีกว่าค่ะ

เย้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมไปต่อแถวอยากซื้อหมูสะเต๊ะ

แล้วก็พาเจ้าของร้านมาด้วยครับนี่

ตอนนี้ครับเราอยู่กับเฮียมิ้งและคุณกริจนะครับ

สวัสดีครับ
มิ้งโภชนาคืออีกหนึ่งร้านหมูสะเต๊ะเจ้าอร่อย

ด้วยน้ำจิ้มซีอิ๊วดำแสนอร่อย
เรียกว่าเป็นสูตรเฉพาะที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยทีเดียว
อร่อยจนลูกค้าติดใจขายดิบขายดี
จนสร้างรายได้กว่าสามล้านบาทต่อเดือน

หมูสะเต๊ะนี่แหละเดือนเดียวสามล้านบาทต่อเดือนเชียวนะ

คือน้ำจิ้มแบบซีอิ๊วดำ
ที่เฮียเนี่ยคิดตอนเฮียอายุเท่าไหร่ครับ

ทำเองเลยแล้วแล้วตอนนั้นที่ผสมผมขออนุญาตนิดเดียวนะ
ลองผิดลองถูกอยู่นานไหมกว่าจะได้สูตรที่ลงตัวครับ

ถามน้องบีนเวลากินหมูสะเต๊ะเราก็จะกินแต่

ร้านนี้ผมเคยทานแล้วเพราะว่าอยู่ในโซนที่

แล้วทำไมคุณลุงถึงเอามาขายเป็นน้ำจิ้มดำด้วย

ใช่แล้วทำไมถึงอยู่อยู่เอาซีอิ๊วดำมาวางขายด้วยคะ
ผมผสมเสร็จผมใส่หอมใส่พริกขี้หนู
พ่อผมยังงงว่าทำนี่ขึ้นมาได้ยังไง ค่ะ
พอทำไปแล้วลูกค้าติดกินได้เยอะเราไม่เรียก อันนี้เรียกว่า
พูดได้เลยไหมครับว่าเฮียนี่เป็นคนคิดคนแรกของประเทศ
ตำรับ หกสิบปีก่อนอายุสิบสอง ผมคิดตั้งแต่หกสิบปีก่อนนะ

แต่ก่อนขายเนี่ยมีมีร้านหรือเปล่าครับเป็นหน้าร้าน ไหมหรือว่ายังไง ขายเหรอครับ เป็น หาบหาบหาบ โอ้ย หาบเอาเลยเหรอ
ผมเดินเดินวันหนึ่งหลายกิโล

ไม้ละสิบเอ็ดบาท แต่ไม้ใหญ่มากนะ ไม้ใหญ่แล้วเนื้อเนื้อแน่นๆนะ นี่นะ

หัวลำโพง หัวลำโพง แล้วก็ลองไปวัดตะเคียน วัดตะเคียน
ตะเคียนเดินไปถึงศรีพญาริมน้ำ

แล้วอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมใบตองทราบมาว่าก่อนที่จะมาเป็นร้านมิ้งโภชนาแบบนี้
เคยเสียร้านแล้วก็เสียบ้านไปด้วยเกิดอะไรขึ้นคุณกิจ
ตอนนั้นผมห้าขวบอาแปะมาขอกิจการร้านที่คุณพ่อทำอยู่ อ๋อค่ะ
คุณพ่อก็ยกให้ไป รวมทั้งบ้านที่อยู่ ตอนนั้นเป็นกงสีครับคนจีน ยกให้ไปเลย บ้านที่อยู่
แปลว่าคือไม่มีร้านและไม่มีบ้านแล้ว

ไม่อยากจะมีปัญหา ไม่อยากให้อากงอาม่าไม่สบายใจ
ไม่อยากให้พ่อกับแม่ไม่สบายใจก็เลยยกให้พี่ไปญาติญาติไป
ส่วนตัวป๊าก็ได้เงินจากอากงมา ก้อนหนึ่งสี่แสนบาท

ครับมาตรงที่จุฬาจุฬาสามสิบ มาเซ้งบ้าน บ้านเราซื้อ ยกให้หมดที่อ่าที่

ก็ได้เซ้งบ้านเปล่าเลยครับในราคาสี่แสนบาท

ยังไม่มีอะไรในบ้านเลยครับ
ตู้ยงตู้เย็นเตาหมูวัตถุดิบหมูไม่มีเลยครับ

ใช่ครับแล้วก็มีมอไซคันเดียวเอง

เพื่อนก็หุ้นกันเอาซื้อตู้เย็นให้

เพื่อนผมก็ คือเพื่อน

เพื่อเชียร์ให้ให้ยืมของยืมของ

ว่าคือสถานที่ที่คุณพ่อไปเซ้งบ้านมา
จนถึงตอนนี้ยังเป็นที่ตั้งร้านเดิมอยู่ไหมคะ
ครับมันร้านเก่าตรงจุฬาสามสิบหมดสัญญาพอดีด้วยครับ
หมดสัญญานี้คือคือบ้านที่เซ้งตั้งแต่สมัยนั้น

แล้วคุณพ่อไม่อยากย้ายออกจากตรงจุฬา

ที่ทำให้ร้านเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างมาก
แล้วก็ทำให้ขายดีสุดเลยครับ

หมอสงฆ์อยากจะรู้ว่า
คน คนนึง เนี่ยจะทานหมูสะเต๊ะได้มากที่สุดคนกินได้เท่าไหร่

แล้วก็ได้แชมป์คนนี้มา

เอ็ดไม้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดไม้น้องมีนแข่งไหมลูก ผม
น่าจะไปตั้งแต่สามไม้แล้วฮะ ร้อยเก้าสิบเอ็ด

ก็เฉลี่ยวันหนึ่งขายได้ประมาณ

วันละหมื่นไม้ เป็นหมื่น

เปิดร้านยันจนถึงปิดร้านสามทุ่มนั่นแหละ

แล้วก็มีมีงานออกอีเวนต์อะไรด้วยครับ

อ๋อ แล้วต้องมาหมักหมูอะไรยังไงเนี่ย

ก็วันหนึ่งมีหมูมาส่งวันละประมาณสองร้อยกิโล

ก็โลนึงน่าจะเสียบได้ประมาณห้าสิบไม้ครับ ครับ ครับ

หลักหมื่นเขาบอกนะครับไม่ใช่หมื่นบาทนะครับ

โอ้โหก็ถ้าคิดเป็นเงินวันหนึ่งก็

แสนแสน แสนเท่าไหร่แสนเท่าไหร่คิดเร็วๆคิด

เดือนนึงโอ้โหประมาณสามล้านกว่า

คือเดือนนึงได้รายได้หลักล้าน
หมื่นไม้ไม่ธรรมดานะ
อยากรู้แล้วว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของร้านเฮียมิ้งเนี่ยอยู่ที่นี่เลย

เอกลักษณ์อันโดดเด่นของร้านหมูสะเต๊ะในตำนาน
อย่างร้านมิ้งโภชนาจะเป็นอะไรไปไม่ได้
นอกจากน้ำจิ้มซีอิ๊วดำ
สูตรเฉพาะของร้านที่อร่อยไม่เหมือนใครล่ะครับคุณผู้ชม
เรียกว่ากินคู่กับหมูสะเต๊ะไก่สะเต๊ะตับสะเต๊ะ

พูดแล้วเนี่ยน้ำลายจะไหลแหม
และเฮียมิ้งเองก็ไม่พลาดที่จะแชร์สูตรลับน้ำจิ้มให้กับคุณผู้ชม
ได้ไปทำตามหรือสร้างรายได้
วิธีการก็ง่าย
แค่ใช้ซีอิ๊วดำน้ำตาลทรายและเกลือ
อย่างเท่านั้นล่ะครับใช่แล้วล่ะครับ
ความอร่อยมันเกิดขึ้นจากสามอย่างนี้เท่านั้น
จากนั้นเคี่ยวทั้งหมดด้วยไฟอ่อน
รอจนเดือดก็ได้แล้วล่ะครับ
น้ำจิ้มซีอิ๊วดำสูตรเด็ดจากร้านมิ้งโภชนา
เรียบร้อยวันนี้ผมจดสูตรไว้เรียบร้อยแล้วครับ

อยากทานแบบร้อนๆสดๆเลยเนี่ยได้ไหมครับ ขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณครับ ได้ได้ครับเดี๋ยวผมไปย่างร้อนๆมาให้ ท้องร้อง

ตับที่ผมทานไปเมื่อสักครู่โอ้มันรสสัมผัสกำลังพอดีเลย

คุณผู้ชมครับนอกจากรสชาติอาหารที่เด็ดอร่อยแล้วนะครับความซื่อสัตว์กับลูกค้าแล้วนะฮะ
เฮียมิ้งครับยังมีสิ่งที่บูชาเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจเป็นกำลังใจด้วย
เป็นทีเด็ดเลยนะฮะด้านนี้เลยครับ

เหนือดวงเหรอฮะเหนือดวงนี่แปลว่าแบบช่วยให้แบบแคล้วคลาดรอดตายอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงต้องเป็นรุ่นนี้ทำไมถึงต้องเป็นวัดนี้
เรื่องของพุทธคุณก่อนด้านไหนครับผม
อันนี้พุทธคุณองค์นี้เป็นพระบูชาเป็นเนื้อใบพัดเรือครับ
มีลูกศิษย์นำใบพัดเรือเดินสมุทร เอามาถวายให้ที่วัด
หลวงพ่อก็เลยเอาใบพัดเรือเนี่ยไป ไปหล่อ ครับไปหลอมแล้วก็หล่อออกมาเป็นพระบูชา หล่อ หล่อใหม่

ถือคิดว่าใบพัดเรือตัดอุปสรรค อ๋อ อ๋อ
เวลาพัดใบพัดเรือหมุนจะดันสิ่งที่ไม่ดีออกไป

ถึงใครที่จะทำธุรกิจควรจะมีหลักการยึดเหนียวยังไงบ้างครับผม
ทำการค้านะต้องมีความจริงใจซื่อสัตย์
ต้องเอาใจเข้าไปช่วย ใจใจ ค่ะ
แล้วคุณภาพของต้องดีด้วยครับ
รักลูกค้าต้อง ทำให้ลูกค้ากินแล้วมีความสุขอร่อย
และไม่เท่านั้นครับวันนี้ครับทางมิ้งโภชนานะครับ
มีโปรโมชั่นดีมาฝากแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงด้วย
นะฮะ ครับคุณกฤษครับ
รายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
มาซื้อหมูสะเต๊ะวันนี้จนถึงพรุ่งนี้

เก็บร้านผมแถมให้อีก

สิบสองไม้ เพิ่มอีก ซื้อเท่าไหร่นะคะ

เพราะ สามสิบสอง ช่อง ไทยรัฐทีวีครับ

นะคือรายการเราออกตอนนี้ก็ใกล้หกโมงแล้ว ใช่

จนถึงพรุ่งนี้วันจันทร์อีกหนึ่งวันเต็ม
ไปสั่งกันได้เลยร้อยไม้แถมสามสิบสองไม้

ที่มียอดขายกว่า สามจุดสาม ล้านบาทต่อเดือน

ความขยันซื่อสัตว์อดทนนะฮะแล้วก็มีความรักต่อลูกค้านะครับ
วันนี้ขอบคุณเฮียมิ้งกับคุณกี่มากมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ